อย่างที่ได้เกริ่นไปว่าเด็กแว้นที่ฉะเชิงเซา
เขาไม่ได้ไปวิ่งบนถนนสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเขาแล้วค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะก็เปลี่ยนไปแว้นอยู่บนทุ่งนาแทนนะคะ
โดยทางเฟซบุ๊คเจ้าพ่อคลิปเด็ดก็นำคลิปกลุ่มวัยรุ่นค่ะ
ที่ไปแว้นอยู่กลางทุ่งนาพร้อมระบุข้อความนะคะ
บอกว่าแว้นขวางถนนเองลองมาดูคลิปนี้ค่ะ
โดยทีมข่าวเฉพาะกิจโซเชียลไทยรัฐทีวีตรวจสอบไปยังเจ้าของคลิป
ตามที่มีการระบุค่ะ บอกว่าคลิปนี้ถูกเผยแพร่เมื่อวานนี้
ในเฟซบุ๊คของผู้ใหญ่เฟิร์สดาวตก
เคยศึกษาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีฉะเชิงเทรา
ในคลิปก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นในจังหวัดฉะเชิงเซากว่าสิบคน
รวมตัวกันนำรถจักรยานยนต์สี่คันเนี่ยนะคะมาขับประลองความเร็วในทุ่งนา
ซึ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเรียบร้อยแล้ว
มีกรรมการคอยให้สัญญาณกับบรรดานักแข่งด้วยนะคะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานค่ะลองไปดูกันเลยค่ะ

ก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมาก

เพราะว่าไม่ต้องไปประลองความเร็วบนถนน
ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
แล้วก็ยังไม่ก่อมลพิษทางเสียงด้วย
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าชาวนาหรือชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนั้น

ยังไงก็แนะนำบอกว่าก็ใส่เครื่องป้องกันหน่อย

ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ไม่รุนแรงมากนะคะ
ค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นที่ทุ่งนาที่สนามแข่ง
อย่างไรก็ตามเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ